ไปกันที่เรื่องราวของสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ
ก็ได้จัดงานประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
โดยมีวาระสำคัญก็คือการเลือกตั้งนายกสมาคมคนใหม่นะครับ
โดยมีสโมสรสมาชิกเข้าร่วม ห้าสิบสาม จาก ห้าสิบห้า สโมสรครับ
ที่ประชุมก็ได้มีการเสนอชื่อนายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมคนเดิม
ขึ้นมาดำรงตำแหน่งนายกสมาคมเพียงผู้เดียวครับ
จากนั้นก็จะเป็นขั้นตอนของการยกมือนะครับ
ซึ่งจำนวนสมาชิกที่ยกมืออนุมัติทั้ง ห้าสิบสอง สโมสรนะครับ
ได้อนุมัติแล้วก็ยกมือเป็นมติเอกฉันท์ให้กับนายสมพร
ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลเป็นสมัยที่ห้าติดต่อกันครับ
แล้วก็จะอยู่ในวาระสี่ปีครับทำให้นายสมพรใช้บางยางนะครับ
ตอนนี้เป็นนายกสมาคมวอลเลย์บอลสมัยที่ห้าติดต่อกันแล้วครับ